ที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวคึกคักไปด้วยมวลชนแล้วนะครับ
เวทีขนาดสิบสองเมตรติดตั้งเป็นที่เรียบร้อย
บนเวทีมีการจำลองเป็นห้องพิจารณาของศาลด้วยนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้ที่บริเวณบนเวทีนะครับ
จะเห็นว่าบนเวทีมีการจำลองคล้ายห้องพิจารณาคดี
เปรียบเทียบกับคำตัดสินกรณีบ้านพักหลวงของนายกรัฐมนตรีนะครับ

กิจกรรมวันนี้ที่เวทีหลักนะครับ
จะหยิบยกเรื่องอดีตนายกสมัครสุนทรเวช
ซึ่งเคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการทำอาหารออกอากาศ
รายการชิมไปบ่นไป
ก็ถูกพิจารณาลงโทษมีความผิดยุติบทบาท
นายกรัฐมนตรีในยุคนั้นด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันบรรยากาศหน้าเวทีขณะนี้ก็จะเห็นว่า
มวลชนจำนวนมากนะครับจับจองพื้นที่
อยู่บริเวณด้านหน้าแล้วก็รอฟังการปราศัย
ซึ่งช่วงค่ำวันนี้นะครับ
จะมีเซอร์ไพรส์กิจกรรมต่าง
ไม่ว่าจะเป็นการออกแถลงการ
ร่วมกันของแกนนำบนเวทีในวันนี้
แล้วก็มีกิจกรรมคอนเสิร์ตนะครับ
ของวงทีศูนย์สี่เจ็ดและวงสามัญชน
ที่จะขึ้นคอนเสิร์ตในช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
วันนี้ถือได้ว่าห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
เวทีใหญ่กว่าปกติ
กว่าครั้งไหนที่มีการจัดขึ้นมา
ด้านหลังเนี่ยมีเต็นท์ที่รองรับแกนนำอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันเวทีขนาดใหญ่สิบสองนิ้ววันนี้
ที่จัดบริเวณสยามเมื่อ เดือนที่แล้ว
ขณะเดียวกันรอบข้างเวที
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีกลุ่มคณะราบมาทำลาบ
ให้กับกลุ่มมวลชนได้ทานกันฟรีบริเวณจุดตรงนั้นข้างกับเวที
ขณะเดียวกันให้คุณผู้ชมดูด้านหลังเวทีนะครับ
ก็มีมวลชนจำนวนมากมาอยู่บริเวณนี้แล้ว
ขณะเดียวกันนะครับให้คุณผู้ชมไปดูการรักษาความปลอดภัย
ของกลุ่มกาดนะครับที่ คอยคัดกรองมวลชนที่จะเข้ามาใน การชุมนุมเนี่ย
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีกลุ่มกาดที่อยู่บริเวณถนนทางเข้า
ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามีใครมีกระเป๋านะฮะหรือว่ามีเป้
ทางกาดก็จะมีการขอเข้าตรวจค้นก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัย
เพราะว่าการดูแลความปลอดภัยนี้ไม่ใช่แค่มวลชนเท่านั้น
นะครับมีกาดต่างเพื่อที่จะทำให้พื้นที่ชุมนุมนี้ ปลอดจากอาวุธ
ปลอดจากสิ่งผิดกฎหมายขณะเดียวกันรอบรอบก็จะมีกาดของมวลชน
หลายกลุ่มด้วยกันที่คอยดูแลความปลอดภัยในวันนี้นะครับ
ขณะเดียวกันให้คุณผู้ชมดูบริเวณจุดตรงนี้นะครับก็จะ
มีกิจกรรมของมวลชนนะครับที่มีการนำช็อกเนี่ยนะฮะมาขีดเขียน
มาวาดบนถนนระบายความรู้สึกต่าง
ระบายความรู้สึกระบายสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูด
ถึงนายกรัฐมนตรีถึงรัฐบาลก็สามารถที่จะนำช็อกสีต่าง
ขีดเขียนบนถนนแล้วก็วาดบนถนนนี้ได้
ก็จะเห็นว่ายาวประมาณห้าสิบเมตรยี่สิบเมตร
มวลชนก็มานั่งระบายสีวาดภาพกันอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ
ถ้าเขยิบออกไปบริเวณหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีอีกสองเวทีอยู่บริเวณตรงนั้น
เป็นเวทีของกลุ่มคนเสื้อแดงก็จะมีรถขยายเสียงรถปลาใส
จอดอยู่บริเวณนั้นแล้วก็มีของเครือข่ายคนรุ่น
เราก็ต้องรอการประกาศอย่างชัดเจนของกลุ่มแกนนำนะครับ

จะมีการแถลงการอย่างไรมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
ขณะเดียวกันก็จะเห็นว่าเนี่ยนะฮะมีการเริ่มมา
ระบายสีอยู่ตรงนี้แล้ววาดภาพเป็น
สวรีประชาธิปไตยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับมีการใช้ช็อกสีชมพูสีฟ้าสีเขียว
ระบายต่างก็จะมีมวลชนเนี่ยนะครับมายืนถ่ายรูปอยู่บริเวณจุดตรงนี้ด้วย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของ การชุมนุมในวันนี้
ที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวด้วยนะครับ
หลังการพิจารณาของศาลที่นายกรัฐมนตรีรอดจากคดี บ้านพักหลวงนะครับ
ขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมมองไปฝั่งนู้นนะครับ
วันนี้เป็นระเบียบมากขึ้นจากครั้งก่อนนะครับ
ที่ให้ขายของอยู่บริเวณด้านข้างนะครับ

นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้ก็จะเห็นว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายตรงนี้
ก็จะมีการกันให้ไปขายอยู่ริมฟุตบาทนะครับ
เพื่อไม่ให้มากีดขวางการทำงานของกลุ่มกาด
แล้วก็การชุมนุมของเจ้าหน้าที่ก็จะเห็นว่า
มีการขายเป็ดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ว่าจะเป็นเป็ดกิ๊บเป็นเป็ดตัวใหญ่
เป็ดที่มีหมวกแบบนี้นะฮะ
ก็มีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนำเป็ดลักษณะแบบนี้
มาขายกันค่อนข้างมากเลยนะครับ
ราคาเนี่ยก็ไม่เบาเลยนะคุณผู้ชม
ตัวที่ใส่หมวกที่คุณผู้ชมเห็นมีใบพัดเนี่ยตัวละร้อยเลยนะครับ
จากครั้งก่อนที่เราเคยเห็นเนี่ยตัวเราประมาณ ห้าสิบเจ็ดสิบ บาท
ตอนนี้ราคาพุ่งสูงไปเป็นตัวละหนึ่งร้อยบาทแล้ว
แล้วก็ยังมีขายเสื้อผ้าขายอะไรต่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ขณะเดียวกันบรรยากาศตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีกว่าๆแล้วก็

นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับ
ยังคงต้องรอการประสัยกันต่อไปว่าจะมีทิศทางอย่างไร
นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับที่ห้าแยกลาดพร้าวครับ